กับการไปขอพรกับย่าโมนะหลายคนไปโคราชไปไหว้ย่าโมแหละ
แต่รู้หรือไม่ว่ามีเคล็ดลับในการขอพรด้วยทำอย่างไรรีบไปเลยจ้า
หลายคนอาจยังไม่รู้บนย่าย่าโมบนอย่างไรให้ได้ผลมามา ดูกันครับ
พูดถึงย่าโมหรือเท้าสุรนารีคือวีรสตรีที่ชาวโคราชและชาวไทยให้ความเคารพนับถือนะคะ เออ
ผู้คนที่ไปโคราชก็มักจะไปขอพร
ไปกราบไหว้ท่านก่อนที่จะเดินทางไปไหนในจังหวัดนครราชศรีมา
คนที่ขอพรก็มักจะขอเรื่องการงานการเงินล่ะค่ะ
แต่มันต้องมีวิธีซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าการบนให้ได้ผลก็คือ คือ

เฮ้ยผมเคยเห็นเวลาใครเขาไปไหว้ย่าโมเนี่ยนั่งตำตรงนั้นเลยนะ
ตำตำตำมาตำใครตำมันเลยนี่แหละซึ่งจุดตำหมากจะอยู่ด้านหลังฝั่งขวา
และเวลายืนตำนะต้องให้ผู้ที่ขอเนี่ยเป็นคนตำเองด้วยแล้วให้หันหน้าไปหาย่าโม
พอตำเสร็จก็นำขึ้นไปถวายให้กับย่าโมท่องนโมสามจบกล่าวคำบูชาสามจบพร้อมด้วยชื่อสกุลตัวเอง
บอกเรื่องที่ขอซึ่งถ้าใครจะบ่นนะคะก็บอกวิธีแก้บนให้ย่าโมด้วย

แก้ด้วยมงด้วยหมากแบบนี้ก็ได้นะ
บางคนผมเห็นเขาเอาไปวางเอาไว้แบบถ้ายังไม่ตำก็มีเหมือนกัน

แต่ว่าถ้าใครนะมีความเชื่อมีความศรัทธา
แล้วก็มีโอกาสแวะไปนครราชศรีมาก็

เหมือนไปบ้านท่านก็ไปแวะสักการะแวะไหว้ท่านหน่อย
เรื่องราวตำนานความเชื่อในการไปกราบไห้ย่าโมมีเยอะ

เขาบอกว่าต้องไปลอดประตูชุมพล

มีหลายจุดก็นำมาฝากกันอย่างเรื่องนี้

เจ้าของคลิปติ๊กต๊อกนี้ด้วยนะคะ คุณ เอส อาร์ เอ็มแต่ตอนนั้น

เรียบร้อยหมายถึงว่าได้เป็นเขยโคราช
คนโคราชไล่ผมกลับมาอยู่กรุงเทพเลยฮะ

มันแล้วแต่ความเชื่อไง